ส่วนการช่วยเหลือในช่วงเวลานี้นะครับท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าชาวบ้านเดือดร้อนเยอะ
ที่อุบลรัชธานีนะครับ การช่วยเหลือต่างๆจำเป็นทั้งสิ้นนะฮะ
ยังชีพก็จำเป็นนะฮะความช่วยเหลือหลังจากนี้
เดี๋ยวภาครัฐเขาคงจะมีออกมาว่าจะมีการชดเชยเยียวยา
เลือกสวนไล่นาพื้นที่การเกษตรหรือว่าตัวของผู้เดือดร้อนอะไรยังไงนะครับ
แต่มีดาราจิตอาสาอยู่ท่านหนึ่งนะฮะเขาก็จะไปตลอด
เวลามีเหตุการณ์ความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับความจริงก็ไปกันเยอะนะครับ
แต่นี่ฮะคุณบินบรรลือฤทธิ์ อดีตพระเอกดัง
ดาราจิตอาสานะครับลงพื้นที่อุบลรัชธานีมานะฮะ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยที่ไปมาคุณบินได้ไลฟ์เฟซบุ๊ก
บอกเล่าเรื่องราวค่ะถึงขั้นร้องไห้เลยนะอืม
บอกว่าไปเจอชาวบ้านมานะครับบางหลังเนี่ยบางจุดบางพื้นที่
ผู้อพยพยังอยู่บนที่สูงนะ
คือยังไม่ออกนะยังอยู่บนหลังคาบ้านก็มีนะครับ
ยังไม่ออกไปไหนนะครับ นอนไม่ได้ถุงยางชีพเนี่ยมี
มีเข้าไปในพื้นที่มากนะแต่ที่ต้องการ โอเคครับ
มากกว่านั้นณขณะนี้คือน้ำดื่มกับยาอันนี้สำคัญมาก
เสื้อผ้าด้วยนะครับ แล้วที่ต้องการมากมากที่เขาไปสัมผัสมานะ
ที่คุณบินบอกนะครับคือปัจจัยอ่า
พูดตรงก็คือเงินอะค่ะนะเพราะว่าบางคนเนี่ย
ไม่มีเงินติดตัวเลยนะ น้ำท่วมเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
รายติดค้างเป็นเดือนเคยทำงานเคยรับจ้างรายวัน
แต่ตอนนี้ไม่มีรายได้แล้ว คุณบินบอกว่าไปอยู่มาห้าหกวันเนี่ย
รู้เลยว่าโอ้โหเขาลำบากคนแก่บางคนเนี่ย
คุณมินบอกเอาเงินให้พันหนึ่งนะ
โอ้โหยกมือนี่กราบไหว้เลยนะ คือคนที่ประสบภัย
เขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเขาจะตายอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวฟังฟังที่คุณบินเขาลงพื้นที่
แล้วเขาก็มาสะท้อนปัญหานี้ให้ฟังกันหน่อย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันวัน
วันจันทร์นี้นะครับผมจะลงไป นะครับผมจะเบิกเงินส่วนตัวผมไปหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาท ของผมเองนะฮะแล้วใครอยากจะช่วยผม ผมจะให้เห็นเลยว่าเนี่ย ครอบครัวละหนึ่งพันหนึ่งพันหรือว่า ใครที่แบบ ลำบากมากนะฮะผมก็อาจจะโอเคมากกว่าหนึ่งพัน นะครับใครที่อยากจะทำบุญกับผมอยากจะเอ่อ
คือเหมือนกับว่าเอาคุณถ้าคุณไม่ไม่อยากจะทำไม่อยากคือไม่ว่า
แต่ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่คุณ จะฝากผมไปก็ได้สิบยี่สิบบาทแล้วแต่นะครับ
หลายคนเพื่อนผมหลายคนก็มันก็ได้ได้เยอะนะครับ
ก็มันหลายพันครอบครัวแต่ผมจะเบิกเงินของผมไปหนึ่งล้านบาท
ผมจะไปมอบให้กับพี่น้องชาวอุบลที่แถวจังหวัดแถวอำเภอวารินก่อนนะครับ
อยู่บริเวณรอบๆตรงนั้นนะข้างใน นะครับแล้วก็ศูนย์อพยพนะครับ
เดี๋ยวผมจะลงไปมอบให้วันจันทร์นี้นะครับหนึ่งล้านบาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำบุญกับผมร่วมไปกับผมนะครับ เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ
ก็เนี่ยฮะคุณบินบอกว่าสิ่งที่ชาวบ้าน
เขาจำเป็นแล้วก็ต้องการในขณะนี้ด้วยก็คือเรื่องเงินอยู่เหมือนกัน

ที่ของบ้านที่ไม่ได้ออกมาหรือว่าอยู่ที่ศูนย์อพยพก็แล้วแต่
เงินจะร้อยครึ่งร้อยหรือว่าพันหนึ่งมันมีค่าสำหรับเขามากในตอนนี้
ใช่เพราะฉะนั้นจริงเท่าไหร่ก็ได้ถ้ามีใครมีใจอยากจะให้รวมกันไปค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเขาจะเอาไปใช้จ่ายส่วนตัวฟุ่มเฟือยซื้อของอะไรที่ไม่จำเป็นนะฮะ
แต่ท่านลองคิดในมุมหนึ่งว่าบางทีเนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้องใช้บางสิ่งบางอย่าง
สำหรับครอบครัวของเขาแต่ณขณะนี้ไม่มีรายได้

โอเคละถุงยังชีพมีมีโรงครัวมีข้าวปลาอาหารมีอะไรให้
แต่ไอ้จุดตรงนี้บางครั้งครอบครัวเขามีความจำเป็นบางอย่าง
ที่เขาจะต้องใช้ซึ่งต้องใช้เงินไปซื้อ
แต่ตอนนี้มันไม่มีเพราะเขาไม่มีรายได้
ทำสวนทำไร่ก็ทำไม่ได้ไปรับจ้างรายวันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ย

เดี๋ยวคุณบินจะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้นะครับ
เพราะว่าวันนี้เขาไปเบิกเงินมาแล้วหนึ่งล้านบาทผมคุยด้วยเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุยกันไว้ตกลงกันไว้แล้วว่า

ไทยรัฐนิวโชว์ค่ำวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปที่อุบล
เดี๋ยวคุณภาคภูมิลงไปด้วยใช่ไปสมทบคุณทัศนัย
อยู่กับคุณทัศนัยอยู่กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม

โอเคได้ค่ะซึ่งจริงแล้วเนี่ยดาราหลายท่านนะคะ
ที่มีทั้งส่งแรงใจไปช่วยแล้วก็ลงพื้นที่ไปช่วยเอง
หนึ่งในนั้นมีคุณเปิ้ลนาคอนพร้อมกับภรรยาและลูก
แล้วก็ทีมเจ็ดสกีนะคะยกขยงกันไปเลย

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่คุณเปิ้ลนาคอนเอาเจ็ตสกีลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยแบบนี้ค่ะ
คือเขาก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ทีมของเขามีอยู่แล้ว
แล้วมันสามารถใช้ได้และนำไปช่วยเหลือผู้คนได้

เข้าถึงพื้นที่ได้เร็ว

มีทั้งภรรยานะคะคุณจูนกัสมา

ไปช่วยชาวบ้านอำเภอวารินชำราบ
อุบลราชธานีที่บ้านวังยาง
ก็อย่างที่บอกมีทั้งเจสสกีส่วนตัว

ขับไปในหมู่บ้านที่มีน้ำท่วมสูง
เอาถุงยางชีพไปให้กับชาวบ้านที่เขาออกมาไม่ได้
แล้วก็มีการฝากไปถึงหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสัตว์
มาให้ความช่วยเหลือสัตว์ที่ติดอยู่ในพื้นที่ด้วย
คนลำบากนะใช่แต่สัตว์เองก็ลำบากเหมือนกัน
สัตว์นี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะไม่รู้จะมือ
มันมีแต่ขาสี่ข้างอะหรือบางทีก็ขาสองข้างกับปีกอย่างนี้ค่ะ
มันมันไปไหนไม่ได้หยิบจับอะไรก็ไม่ได้นะคะ
เช่นเดียวกันกับดาราจิตอาสาอีกท่านหนึ่งคุณไทยเอกพันธ์ ครับ
ไปเหมือนกันฝาแฝดนะคะ ลงพื้นอ่า อ่าฝาแฝดของคุณดิน
ลงพื้นที่วัดกุฎชุมในตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเอกศรีสุวรรณนะคะก็โพสต์เรื่องราวบอกว่า
ล่องเรือแจกถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย
แต่พอมาถึงที่วัดกุฎชุมถวายของให้กับหลวงตาที่หนีน้ำขึ้นมาจำวัดอยู่บนศาลาหลังเก่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ฝนหยุดตกทันทีเลยค่ะอ๋อเลยฮะหยุดแบบหยุดนิ่งเลยอะ
คือตอนไปถึงเนี่ยฝนตก ตอนกำลังไปอะค่ะฝนตกหนักมาก
แต่พอไปถึงถวายของให้หลวงตาปุ๊บฝนตกปั๊บ
ทีมงานก็เลยสามารถเดินทางไปแจกสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยครัวเรือนอื่นๆได้ครบทั้งหมู่บ้านเลย
พอถวายของให้กับพระเสร็จฝนหยุดตกเลย หยุดเลย
ก็เลยทำให้ภารกิจที่จะไปช่วยชาวบ้านต่อเนี่ย สำเร็จ
ก็ยังมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่อุบลรัชธานีเกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวบ้านอยู่อีก